นี้พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวที่หนองบัวลำพูนะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันของวันนี้ค่ะครอบครัวญาติและเจ้าหน้าที่ต่าง
ก็ช่วยกันเตรียมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพในพระบรมราชานุเคราะห์
ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในวัดสามแห่งนะคะแล้วก็มีการนำชุดอาชีพในฝันของเด็ก
มาเปลี่ยนให้ตามคำร้องขอของครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
นี่คือชุดที่ต้องเรียกว่าเป็นชุดอาชีพในฝันของเด็ก
ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมมาสวมใส่ให้กับเด็กที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
นายอัคริสเมืองมั่งคั่งรองหัวหน้ามูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีบอกว่า
ได้นำชุดอาชีพในฝันของเด็กที่เสียชีวิตมาสวมใส่ให้กับร่างของพวกเขา
เพื่อให้เป็นไปตามความฝันที่ได้บอกไว้กับผู้ปกครอง
ทั้งชุดคุณหมอพยาบาลตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนักบินอวกาศ

ซึ่งการเปลี่ยนชุดครั้งนี้เป็นไปตามคำขอร้องของครอบครัวผู้เสียชีวิต
ที่ได้มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ไว้ตั้งแต่วันแรกที่รับศพมาบำเพ็ญกุศล
ซึ่งครอบครัวอยากให้เด็กๆได้สวมชุดตามความใฝ่ฝันที่ได้เคยบอกกับพวกเขาไว้ค่ะ
จริงลักษณะนี้ครับ ความรู้สึกของพวกพี่ ก็ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับคือครับพูดง่ายๆมันมันเกินคำบรรยายครับ
นอกจากนี้ในช่วงเช้าวัดทั้งสามแห่งได้มีการทำพิธีสวดพระพุทธมนต์
พิธีรับผ้าบางสุกุลจากสมเด็จพระสังฆราช
และการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ซึ่งเป็นพิธีทางศาสนาในการจัดพิธีการศพในพระบรมราชานุเคราะห์
โดยมีชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่เดินทางมาร่วมพิธีตลอดทั้งวันค่ะ